พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตากนะคะคือชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไปหากบในสระน้ำ ครับ
แต่ว่าไปตอนดึกมากนะคะสิ่งที่เจอไม่ใช่กบสิ่งที่เจอคือกระโหลกคน
ลอยอยู่กลางสระน้ำโอ้โหนี่ค่ะชาวบ้านคือตกใจมาก
นึกว่าผีหลอก ยกมือไหว้รีบกลับบ้านรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ ครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นกระโหลกใครยังไงเลยนะคะ
นี่เป็นสระน้ำร้างริมถนนพหลโยธินหมู่สองบ้านคลองเชียงทอง
อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก นี่นะคะกระโหลกนี่สระน้ำใหญ่สักไร่หนึ่งได้ค่ะ
อยู่ติดกับสาราที่พักริมทางริมถนนผนโยธิน
กู้ภัยก็สูบน้ำออก ทีนี้ไม่ได้เจอแค่กระโหลกนะคะ
เจอชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ด้วย เจอสายสร้อย เจอพระพิมพ์สีขาว
ไม่ทราบวัดไม่ทราบรุ่นไม่มีเสื้อผ้าหรือหลักฐานอื่นเพิ่มเติม
สิ่งที่เจอคือตามนี้เลยค่ะเจอกระโหลกศีรษะเจอชิ้นส่วนโครงกระดูก
แล้วก็เจอสร้อยพระนะคะ นายอัศนัยเขียวคุ้มอายุสี่สิบสองปี
ชาวบ้านที่เจอกระโหลกศีรษะคนคนแรกอะค่ะบอกว่าไปส่องกบในสระน้ำ
ก็ส่องไฟฉายหากบสิ่งที่เห็นไม่ใช่กบแต่เห็นกระโหลกมนุษย์ลอยอยู่กลางน้ำเลย
อัศนัยบอกผมตกใจมากมันดึกด้วยสิ่งแรกที่ทำคือยกมือไหว้
แล้วก็รีบวิ่งกลับบ้านกลัวผีหลอก

ผู้ใหญ่บ้านก็ประสานตำรวจสพวังเจ้าค่ะ
แรกนี่มันมีน้ำไหม เจอนี่มันอยู่ยังไงอะ ไม่มีครับ ก็หงายอยู่ตรงนี้ตรงหน้า เอ่อก็เห็นมันมี แต่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าก็ดู แต่ส่วนอื่นไม่เห็น

ก็เลยเดินข้ามๆไปเดินผ่าน ก็คือมาดูก็เออรู้ว่าเป็นเออหัวปุ๊บก็ไปบอกพี่เขา อีกวันหนึ่งไปบอกพี่เขา แล้วแต่ไม่รู้จะทำไง
กันก็เฉยไปก่อนครับ ก็เลยไม่มาตรงนี้เลย
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่บริเวณสาลาที่พักริมทาง

จุดที่พบหัวกระโหลกและชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์นะคะ

ร่วมใจสงเคราะห์ในพันธ์มีสุข
ก็คือกู้ภัยที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน

ก็ผมนี่แหละเป็นคนไปเก็บชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย

เพราะว่าสูบน้ำออกก็เจอกระดูกคนอะนะ

ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่มีใครแจ้ง

ก็ เลยไม่รู้ ว่า เป็นกระดูกใครอะค่ะคุณผู้ชมอ๋อมีสิบโมง สิบด้วย

ตามกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์นะคะ

แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะใช่ญาติตัวเองไหม

ที่นอกเหนือจากกระโหลกและกระดูกเนี่ยนะคะ

หล่นอยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่พบ

นี่นะคะลักษณะแบบนี้